คุณผู้ชมครับ พี่ๆเทศกิจก็ไปเก็บขยะตามหมู่บ้าน
ไปเจอกระสอบ นะฮะ มัดปากอยู่ อืม ค่ะ
ใจไม่ค่อยดีแล้วถ้ามันไม่ดิ้นแต่ข้างในกระสอบดิ้นนะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะกุกกักกุกกักกุกกักกุกกักอยู่ครับเปิดดูเจออะไรฮะ

กลัวมันไหม ว่างเหมือนงูอะ
มันไม่มีเสียงอะ อะไรหนู ไหนดูสิ
อะไรวะ ยังไม่เห็นอีกเหรอ?
อะไรลูก แมว โอ้ยลูกเอ้ย

ตาแตกเลยอะ โอ้ยน่าสงสารจังเลย โอ้ยโถ
โอ้ยโดนโดนสภาพสะบักสะบอมเลย
คือตอนเปิดก็ลุ้นนะเปิดแล้วสบายใจ

เพื่อนเห็นแล้วอะไรอะไรรีบบอกสิ อืม

คนไปเจอคือพี่มาลัยพี่มาลัยเป็นพนักงานเทศกิจ
เขตหลักสี่เจ้าของคลิปนี่
ด้วยเพราะว่ามันเจ็บอะ โอ้ตาโดนอะไรลูก เนี่ยครับ อืม
คือพี่เขาเล่าบอกว่าลงพื้นที่ไปเก็บขยะในหมู่บ้านการเคหะสอง
ทุ่งสองห้องไปเจอกระสอบมัดอยู่ใจไม่ค่อยดีแล้วตอนแรก
พอมันดิ้นเอาดิ้นใจชื้นขึ้นมาหน่อยเปิดดูข้างในครับ
ตอนแรกกลัวจะเป็นงูที่ไหนได้ฮะ แกะออกมาแมวครับแมวตัวเมียฮะ อืม
คือสภาพเหมือนถูกตีมาตาซ้ายเห็นไหมเมื่อกี้นะครับ
มันมีแผลอยู่อะนะครับพอแกะได้นะมันวิ่งนะ
มันวิ่งพี่มาลัยกับทีมงานต้องช่วยกันไล่จับแล้วพามันไปหาหมอ
หมอดูอาการแล้วก็โอ้โหสงสัยจะถูกทิ้งมาหลายวันแล้ว โอ้โหดูสิ
ครับคือแมวอาการดีขึ้นนะล่าสุดเนี่ยแต่ว่าเอ่อ
น้องของคุณมาลัยพี่มาลัยเนี่ยก็รับแมวไปเลี้ยงที่บ้านแล้วด้วย
ตั้งชื่อให้ว่ามังคุดนะพี่มาลัยยังบอกอีกว่า
สัตว์แบบนี้ว่าแย่แล้วยังมัดกระสอบอีกกะจะให้ตายเลยหรือไง
พี่เขาถามชาวเน็ตชื่นชมนะฮะบอกดีโอ้โหพี่เทศกิจกลุ่มนี้
ใจดีจริงไม่งั้นอีกไม่นานแมวอาจจะตายก็ได้ครับ
ค่ะ โชคดีจริงๆเจ้ามังคุด รอดตายแล้วค่ะนะคะแม่ ครับ